มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะนักศึกษาสาวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ถูกสายไฟนะคะที่มันอยู่ตามท้องถนนนี่แหละ
ย้อยลงมาเกี่ยวคอในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์
ทำให้เธอประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเธอได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เขาจะไปเอาสายไฟที่มันระโยงระยางดูรกตาเนี่ยลงมาพอดี
เจ้าหน้าที่ก็พยายามโบกเหมือนกันนะช่วงนี้ห้ามผ่าน

เธอก็บอ กว่า เอ๊ะ เขาก็สงสัยว่าเจ้าหน้าที่โบกมืออะไร อา

ค่ะไม่ทันได้สังเกตไง ผ่านเข้าไปจังหวะพอดีนะคะ เออ
เกี่ยวคอจนรถจักรยานยนต์ล้มเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนศรีราชาหนองยายบู่
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาชลบุรีค่ะ
ประสานหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปเข้าไปตรวจสอบนะคะ
พอไปถึงเจ้าหน้าที่เจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
นอนร้องโอดโอยอยู่กลางถนนนะคะ ก็คือนางสาวมนัสนันวัดกุลสิริอายุ สิบเก้า ปี
ตอนนั้นที่ไปถึงเธอได้รับบาดเจ็บที่ลำคอเป็นแผลยาวเลยนะคะ
เป็นรอยแดงยาวเลยแล้วก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเพราะรถจักรยานยนต์ล้ม
ส่วนรถจักรยานยนต์ของเธออยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ
ขณะเดียวกันที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปพบเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาศรีราชา
ยืนรอให้การกับตำรวจ
เรื่องราวทั้งหมดมันมากระจ่างจากการที่ตำรวจได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีราชานี่แหละนะคะ

บอกว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
หน้าที่ของวันนั้นคือการตัดสายเคเบิลที่ไม่ได้ใช้งานแล้วออกจากเสาไฟฟ้า
ซึ่งมันระโยงระยาง สายไฟดังกล่าวพาดจากฝั่งถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ช่วงที่เขาตัดอยู่เนี่ยนะคะ
เขาก็มีการโบกสัญญาณให้กับรถที่สัญจรไปมาให้หยุด

คนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่ได้รับอันตราย
แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเจ้าหน้าที่กำลังตัดแล้วแหละ
และกำลังจะทิ้งสายลงมาจู่ๆมีรถจักรยานยนต์ขี่ฝ่ามาเลยค่ะ

จากนั้นสายเคเบิลมันไปเกี่ยวที่คอแล้วเขาก็เห็นภาพทั้งหมดเลย

ขณะที่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่า
ตอนนั้นตัวเองขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางนี้แหละ
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นนะ

แต่ไม่รู้ว่าโบกทำไมโบกเพราะอะไร
และก็ไม่ทันเห็นว่าสายเคเบิลเนี่ยมันห้อยลงมาจากเสาไฟฟ้า
จากนั้นก็มาขี่เกี่ยวที่คอของเธอและรถจักรยานยนต์ก็ล้มนะคะ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเล่าหน่อยค่ะ

ในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็สอบสวนพยานบุคคลพยานแวดล้อม
ก่อนจะเรียกตัวผู้ขี่รถจักรยานยนต์และเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
เอาตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
เพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะคะมองซ้ายมองขวา
สังเกตกันหน่อยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนนั้นมีอะไรบ้าง
คือถ้าเกิดว่าเห็นเจ้าหน้าที่เขาโบกไม้โบกมือ

ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีอะไรหยุดรถแล้วดูให้แน่ใจแล้วค่อยไปนะคะ
มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับท่านได้นะคะ